มาดูเรื่องราวที่อุดรธานีกันบ้าง
หนุ่มต่างชาติกับลูกชายเขาไปปั่นจักรยานนะฮะ
แล้วก็ขายแซนวิชมังซาวิรัติ
ตอนนี้มีลูกค้าที่สนใจและถ่ายภาพนะทั้งเซลฟี่ทั้งถ่าย
พ่อลูกคู่นี้ไปลงในโลกโซเชียลปรากฏว่า
โอ้โหคนเข้าไปดูเรื่องราวของคนทั้งคู่
ล้นหลามเป็นแสนๆแล้วนะครับ อา

ครับ สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าบาท เอาอันนึงครับ เอาหมูนะครับ ใส่ค่ะ สไตล์ฝรั่ง ใส่ตรงไหนครับ นี่

บริเวณฟุตบาทหน้าสะพานให้อาหารปลา
นะครับอยู่ตรงหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
เราปักหมุดสถานที่ให้คุณผู้ชม

จะได้ไปพบกับนายเฮนดิกัสวิลเฮลมุสวาราเวนส์
ชื่อของเขานะฮะอายุห้าสิบปี
ชาวเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ
แล้วก็เด็กชายจิมมี่วาลาเวนส์อายุหกขวบลูกชาย

นี่น่ารักนะทั้งสองคนมาช่วยกันยืนขายแซนวิชมังสวิรัต
ราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะครับ
แน่นอนล่ะโอ้โหลูกค้าสาวสวยโอ้สนใจลูกค้า
ลูกค้าสาวสวยลูกค้านุ่มหล่อลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะฮะ
ก็มาแห่อุดหนุนกันไม่ขาดสาย
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีแซนวิชเจ้านี้ก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ลูกค้าส่วนมากบอกว่าทราบข่าวจากโลกโซเชียลที่แชร์ต่อๆกันมา

ดูจากหน้าตานี่ก็ดูสิคะ
น่ากิน แพ็กเกจก็ดี สามสิบ นาทีหมดนี่ช้าไปหรือเปล่า
นี่เป็นเบอร์เกอร์มังสวิรัติขายทุกวันนะสี่โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งจนหมดนะครับ
โดยผู้ชายหนุ่มฮอนแลนด์คนนี้นะครับ
เปิดเผยว่าเดิมทีมีอาชีพเป็นกุ๊กร้านอาหารมังสวิรัติ
แล้วก็กินมังสวิรัติมาหลายปีแล้ว
เมื่อปี๕๐ได้พบรักกับหญิงสาวชาวอุดร
จึงย้ายมาอยู่ประเทศไทยก็มีลูกหนึ่งคนก็คือเด็กชายจิมมี่นี่แหละนะครับ
แล้วก็เปิดร้านอาหารมังสวิรัติที่กรุงเทพ
ส่วนเมื่อสองเดือนก่อนก็ได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ภรรยาไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้า
ส่วนตัวเองและลูกชายได้ชวนกันทำแซนวิชมังสวิรัติขาย
ลูกชายคงโอ้โหเป็นเชฟน้อย

โดยจะทำขนมปังเองทำวันละสามสิบชิ้นและขายทุกวันคุณ

ขนมปังสูตรเฉพาะของอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์เขานะฮะ
ก็จะขายทุกวันหยุดเฉพาะวันพุธเท่านั้น
ไปฟังเสียงของพ่อลูกคู่นี้กันนะครับ
ผมมีเอ่อร้านอาหารมังสวิรัติที่กรุงเทพ แต่เป็น อ๋อ
แต่แฟนเป็นคนอีสาน ชอบอีสาน.
ทุกปีกินมังสวิรัติ เพื่อสุขภาพ นี่

ไม่ค่อยไม่ ไม่ค่อยมีแฮมเบอร์เกอร์มังสวิรัติแบบนี้ใช่ไหม
หมดทุกวันเลยนะฮะส่วนน้องจิมมี่ซึ่งสามารถพูดไทยได้
ก็เล่านะฮะว่าพ่อเขาพามากินมังสวิรัติ นี่เขาขายนี่
ขอบคุณครับอย่างนี้ด้วยไง น่ารักด้วยหน้าตาน่ารักนะ
หล่อเชียร์นะฮะก็บอกว่าพ่อนะครับพากินมังสวิรัติตั้งแต่เกิด
เพราะว่าดีต่อสุขภาพตัวเองสามารถพูดได้สามภาษา
ก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาดัชซึ่งเป็นภาษาบ้านเกิดของตัวเอง
เก่งมากแล้วก็จะช่วยพ่อทำแซนวิชมาขายทุกวัน
เพราะสนุกและได้เงินเมื่อขายแซนวิชหมดนะฮะ
ทั้งสองพ่อลูกก็ได้ปั่นจักรยาน
เพื่อออกกำลังกายไปรอบหนองประจักษ์ศิลปาคมก่อนจะกลับบ้านด้วยนะครับ
นี่หลายคนมาออกกำลังกายไงคุณก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
ก็กินแบบสุขภาพมังสวิรัติแบบนี้นะฮะ
น่าทานมากดูมีประโยชน์มาก
และที่สำคัญประโยชน์สำคัญก็คือทำให้น้องจิมมี่
รู้จักวิธีการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ถูกต้องนะฮะคุณพ่อสอนได้ดีเลยนะครับ